ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูออร่าของวาดที่คุณแม่คนสวยอย่าง
ตั้งแต่ประกาศข่าวดีไปโอ้โหในโซเชียลยินดีกันยกใหญ่เลย
เพราะแต่งปุ๊บมีเบบีปั๊บสมใจเลยจ้า
เห็นว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหเธอเริ่มขุนตัวเองสุด
โดยมีคุณสามีโน้ตวิเศษที่ดูแลศรีภรรยาเป็นอย่างดีเลย
นี่คุณผู้ชมเสิร์ฟทั้งของขาวของหวานของชอบจัดให้ครบ
เพื่อเบบีในคันจะได้แข็งแรงตัวไว
บอกเลยนะว่าของกินเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับคุณแม่
มื้อไหนไม่ได้ดั่งใจมีร้อง
ต้องตามใจคุณแม่ใช่ไหมเพราะคุณแม่อารมณ์ดีก็จะส่งผลถึงเบบีในคัน

และนอกจากเรื่องของอาหารการกินของแพทย์แล้วเนี่ย

ไม่ได้เลยค่ะด้วยความว่าแพทิเซียเนี่ยปกตินางก็เป็นคนที่สวยเปล่งประกายอยู่ตลอดอยู่แล้ว
พอตั้งท้องลูกคนแรกเท่านั้นแหละคุณผู้ชมดูเอาเถอะ

ใช่หลายคนก็อดแซวไม่ได้ว่าเอ๊ะคุณแม่แพทย์สวยขนาดนี้หรือว่าลูกน้อยในคันจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่า

แต่ถ้าดูจากภาพเสื้อผ้าที่แพทย์ลงมันคือชุดน้องหมี

รอดูพัฒนาการทายาทคนแรกของทั้งคู่ได้เลยนะ
เห็นภาพอันตราซาวแค่แว๊บ
ก็รู้เลยว่าเครื่องหน้าดีแน่
คุณผู้ชมดูเห็นแค่ครึ่งเดียวก็รู้ว่าจมูกโด่ง
คือแม่เขาก็สวยพ่อเขาก็หล่อนะ
ดูแล้วนะต้องเป็นซุปตาตัวจิ๋วอีกคนนึงของวงการบันเทิงแน่เลย
รอดูนะอาจจะมีหน้าตาคล้ายกับแอบิเกลหรือเปล่า
สายฟ้าหรือเปล่าพายุหรือเปล่า
แต่ที่แน่ต้องมาเป็นเพื่อนเล่นกันแน่เลย